เวลาเราค้าขายเนี่ยถ้ามีลูกค้ามาสั่งของเยอะเราก็จะดีใจ

เหมือนร้านกาแฟร้านนี้นะครับย่านรัชดาเนี่ย

ก็ทำทีทำท่าเป็นลูกค้าแหละมาสั่งกาแฟ
เพื่อจะเอาไปให้คนที่ธนาคาร

เท่าไหร่คะ ห้าร้อยห้าสิบแก้ว
และจริงแก้วละสี่สิบห้าบาทขายได้สองหมื่นกว่านะ

แต่ปรากฏผู้ชายคนนี้ออกอุบายบอกว่าทางร้านจะออกบินให้เพิ่มได้ไหม
เดี๋ยวเอาไปเบิกนะเขียนแก้วละสักหกสิบบาทรวมเป็น สามหมื่น กว่าบาท
คือให้คิดราคาเกินจากราคาจริง
ใช่ฮะส่วนเดี๋ยวจะเอาเงินทอนทอนกันให้
ร้านก็จะมีเงินทอนออเดอร์ที่สั่งก็ได้เต็มไป

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปวงจรปิดภายในร้านกาแฟ
และเดี๋ยวเล่าพฤติกรรมอย่างละเอียดให้ฟังนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะว่านี่คนก่อเหตุผู้ชายคนนี้โอ้โห
มาสั่งกาแฟห้าร้อยห้าสิบแก้วนะครับ
ส่วนเจ้าของร้านกาแฟก็คือคุณหมิวอายุยี่สิบเก้าปี
ร้านกาแฟอยู่ในซอยรัชดาหนึ่งเขตห้วยขวางกรุงเทพ
เอาเรื่องนี้มาโพสต์เอาคลิปนี้มาโพสต์

หน้าตาดีแต่งตัวดีอ้างว่าเป็นพนักงานธนาคารดัง
ทำทีมาสั่งกาแฟช่วงเช้าของวันศุกร์ที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมา
สั่งตั้งห้าร้อยห้าสิบแก้วในราคาแก้วละสี่สิบห้าบาท
รวมเป็นเงิน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
โอ้โหทั้งแม่ค้าทั้งเจ้าของดีใจสิครับ

แต่ทีนี้คนที่ปลอมมาเป็นลูกค้าบอกกับทางร้าน
บอกว่าอ้าวไม่ใส่แก้วนะบรรจุใส่ขวดไว้
แต่เขียนบินขึ้นมาใหม่ได้ไหม
จากแก้วละสี่สิบห้าบาทกลายเป็นแก้วละหกสิบบาทได้ไหม
รวมเป็นเงินแล้วสามหมื่นสามพันบาท
เพราะเดี๋ยวผมเอาไปเบิกได้
ส่วนแม่ค้าไม่เป็นไรแค่เขียนบินมาเท่านั้นเอง
แต่นะถ้าผมจ่ายเป็นเงิน สามหมื่นสามพัน บาทที่บวกบินไปให้แล้ว
แต่ราคาจริงของแม่ค้า สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหม
ดังนั้นแม่ค้าเตรียมเงินทอนไว้ให้ผมหน่อย
ซองสีน้ำตาลไว้ให้ผมหน่อย แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท

พนักงานนะก็เดินไปกับผู้ชายคนนี้
โดยภายในซองสีน้ำตาลบรรจุเงินทอนไป แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท
ผู้ชายคนนี้ออกอุบายให้พนักงานร้านกาแฟ
เดินตามไปที่ธนาคารภายในห้างแห่งหนึ่ง
โดยอ้างแบบนี้บอกว่าเดี๋ยวยืนรออยู่นอกธนาคารหน่อยนะ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปหยิบเงินสด สามหมื่นสามพัน บาทมาให้

แต่ตอนนี้เอาซองสีน้ำตาลเอาเงินทอนมาก่อน๘๒๕๐บาท
พนักงานก็ยื่นไปให้เขาไอ้คุณ
ตัวเขาเองก็หายเข้าไปในห้างแล้วบอกว่าจะไปธนาคาร
พนักงานร้านกาแฟยืนรอผู้ชายคนนี้อยู่นานนะฮะ
แต่ไม่เห็นชายผู้นี้ออกมาจากธนาคารสักที
พนักงานร้านกาแฟก็เลยเดินเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคารตัวจริง
ค่ะเลยรู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่พนักงานธนาคารเลย

นี่แหละฮะวิธีการหลอกลวง
โอ้โหคุณผู้ชมเจ้าของร้านกาแฟบอกว่าโอ้โห
กาแฟเนี่ยนะห้าร้อยห้าสิบแก้วนะ
มิจฉาชีพหลอกว่าสั่งทั้งหมดให้ส่งวันศุกร์
ก็คือวันที่มาสั่งกับส่งวันที่ สิบสอง ธันวาคมอย่างละครึ่ง
ตอนนั้นเธอไม่ได้เอกใจนะวันที่สิบสองธันวาคมคือวันนี้
มันเป็นวันหยุดชดเชยธนาคารเขาก็หยุด
เธอก็ลืมเอกใจไปนะฮะ
และซองสีน้ำตาลเนี่ยตอนพนักงานร้านหรือว่าน้องของพี่เนี่ย
เดินเอาซองสีน้ำตาลถือตามผู้ชายคนนี้ไป
ไม่รู้ว่าในซองมีเงินทอน แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท
พนักงานร้านกาแฟคิดว่าเป็นแค่ใบเสร็จอย่างเดียว
ก็เลยเอาซอง แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทยื่นให้เขาไป

คือเขายังไม่ได้ยื่นเงินให้แล้วเอาซองไปได้ยังไง
คือน้องอะเขาน้องเขาอะน้องเล่าให้ฟังไหมน้อง
น้องเล่าน้องบอกว่าเขาอะบอกว่าขอซองมา
แล้วก็บอกเดี๋ยวรอพี่ตรงนี้เดี๋ยวพี่ไปทำ
พี่ไปจัดการเองแล้วเดี๋ยวพี่เดินกลับมา
แต่คือประเด็นคือน้องไม่รู้ว่าในซองนั้นมีตังค์
หมิวไม่ได้พูดเพราะเขาเหมือนเขาพยายามกันกันซีน
มิวไม่ให้แบบไม่ให้เข้าเข้าถึงตัวน้องอะ
เขาได้กาแฟไปด้วยไหมคะหรือว่า
ไม่ค่ะยังยังไม่ได้ทำเพราะว่าหมิวไม่มีขวด
แต่ถ้าหมิวมีขวดอะก็คือโดน โดนโดนโดนหลอก อ๋อ

ก็เกือบจะโดนหลอกทั้งกาแฟทั้งเงินนะ
โชคดีกาแฟยังไม่ได้ส่งก็เลยโดนหลอกแค่เงินนะครับ
ทีนี้หลังเกิดเหตุนะฮะคุณหมิวเนี่ยเจ้าของร้าน
ไปแจ้งความไว้ที่สนห้วยขวางในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ

พบว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนเดียวกันกับ
คนที่เคยไปหลอกสั่งกาแฟร้านดังในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
คราวนั้นก็มีประวัติไปหลอกสั่งเขาสี่ร้อยแก้ว
แล้วบวกค่าส่งไป สองพัน บาท รวมเป็นเงิน สองหมื่นสี่พัน บาท
หลอกลวงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมปี หกสี่
อุบายไว้แบบนี้บอกว่าน้องตามพี่มานะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาเงินมาจ่ายให้ สามหมื่น บาท
แต่น้องเนี่ยเตรียมเงินทอนไปด้วย หกพัน บาทนะ

แล้วก็เชิดเงินในซองนั้นหนีไปเหมือนกัน
คุณผู้ชมฮะมีการแจ้งความไว้ที่สพบางบัวทอง
ยังติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้เลย
คราวนี้มาก่อเหตุที่ร้านนี้อีกแหมทำตาใจดีเชียวคุณ
เมื่อกี้เห็นแต่ตาใช่ไหมเพราะว่าด้านล่างปิดหน้ากากเอาไว้
ทำตาใจดีทำเหมือนเป็นลูกค้าจริง
แต่สุดท้ายแหมมาหลอกลวงพ่อค้าแม่ค้าได้นะครับ
ทีนี้หากใครมีเบาะแสชายคนดังกล่าวนะ
ตำรวจบอกว่าโทรแจ้งเบาะแสกันได้เลยที่โรงพักก็ได้
หรือว่าที่หมายเลขโทรศัพท์นี้นะฮะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก เก้า ห้า หก เก้า หก นะครับ
จะได้ไม่ไปก่อเหตุกับใครเขาอีกนะคุณ
เอาทีมงานค้างภาพไว้อีกทีก็แล้วกันนะคะเนี่ย
โทรแจ้งเบาะแสหน่อยอย่างนี้เนี่ยโหเจ้าของร้านเดือดร้อนเลยนะ
เสียเงินเยอะขนาดนี้นะแล้วก็ก่อเหตุมาแล้วด้วย

มิจฉาชีพเขาใช้ทุกวิธีจริงในการหลอกลวงคนนะฮะ